กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสดจริงถึงตัวนะคะอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ว่า
วันนี้โอ้โหแขกรับเชิญของเราที่เราจะไปบุกถึงที่ของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นไฮโซ

ฉันว่าพูดชื่อไปเลยดีกว่าสำหรับคนนี้
ไฮโซม่านฟ้านะคะตอนนี้ต้องพึ่งผู้สื่อข่าวของเราน้องนัทนิ
ลงไปเกาะกระแสไม่รู้ไปตามติดเขาถึงไหน

บ้านหรือเปล่าอยากเห็นบ้าน อยากเห็นคฤหาสน์

สวัสดีครับพี่เบตองพี่เชอรี่ครับผ ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นยังไงไปติดตามไฮโซม่านฟงม่านฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไฮโซทำไมอยู่ข้างพงหญ้า
ไม่ไม่เนี่ยตามมาตั้งแต่ในเมืองแล้วไง

พุทธมณฑลสายหนึ่งเนี่ยเราก็เลยมายืนรอไม่รู้ว่ายังไง

นี่นัท วันนี้เราจะได้ เห็น คฤหาสน์ม่านฟ้าไหมแต่ว่าไม่เห็นไม่ เห็นคฤ
หนูไม่เห็นคฤหาสน์สักหลังเลยเนี่ย
ก็เลยงงว่ามาทำอะไรแถวนี้อุ้ยพี่

พอสีชมพู พอสีชมพูมาแล้ว
เขามาเขามาทำอะไรคฤหาสน์แถวนี้เหรอ?

นี่สีรถนางนะ เห็นตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าว ไม่น่า หลง เลยอะ พี่ เออ พี่ทำไมเขาเลี้ยวทำไมเขาเลี้ยวเข้าอู่รถอะไรก็

ไหนนะตามไปซิไปซ่อมรถอะไรหรือเปล่ารถเสียหรือเปล่า อู่ รถ เฮ้ยไม่ไม่อู่รถสองแถว อะไรอะ
แล้วไหนบอกว่าเป็นไฮโซล่ะ ไปขึ้นรถสองแถวไปไหนเนี่ย ไปตาม
ไปนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าม่านฟ้าเนี่ยมีใคร
แสมาเยอะเลยทีเดียวบอกว่าเป็นไฮโซเก๊ชีวิตก่อนจะร่ำรวยไฮโซเนี่ยนั่งรถ
สองแถวนะ จ๊ะ เขาบอกว่า นั่งรถสองแถว ไปเรียนนะ จริงหรือเปล่า เฮ้ยไปเคาะกระจก เลยเคาะเลย สวัสดีค่ะเจอแล้วเจอแล้ว อะเจอตัวยัง ขอคุยหน่อย สิ สวัสดีครับม่านฟ้าครับ สวัสดีครับ
มาจากบันเทิงไทยรัฐครับผมสดจริงถึงตัว
พี่ม่านมาทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ย บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นวินรถสองแถวค่ะ
เหรอ ไม่ไม่ได้มีคฤหาสน์ อะไรอยู่แถวนี้เลยใช่ไหม โอ้โ ห ใช่

กินข้าวกัน ยังสวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายขอคุยด้วยหน่อยสิ พี่ม่านพี่ม่าน เดี๋ยว ฝนมันตก อ๋อทักทายนะจ๊ะอุ้ย
ลูกน้องเยอะ ลูกน้องเยอะ ฝนตกเดี๋ยวเข้าไปคุยบนสองแถว
มีผู้ผู้ประกาศสอง คนอยากคุย ด้วย ใบตองเชอ รี่ ลูก น้องเขาเยอะเอาเห รอ เชิญ
เชอรี่สวัสดีครับม่านป๊าสวัสดีครับ
ใจมากไม่รู้ว่าจะคุยกับเธอได้หรือเปล่าว่าเธอไฮโซมากฉันไม่รู้จะทำตัว ยังไง เชอรี่นี่แต่งตัว รอเลย นะ เออ มา เธออวยได้สิ เธอเป็นเพื่อนฉันนะ จะมาทำไมไม่บอกก่อนนะ เออ อันนี้อยากจะเซอร์ไพรส์เพื่อนไง เซอร์ไพรส์
ว่าคิดว่าเพื่อนจะพาไปดูคฤหงคฤหาสน์อะไรอย่างงี้ เปิดบ้าน ได้คฤหาสน์จอดรถสองแถว อันนี้คืออะไร
เพื่อนเรานี่ อุตส่าห์ อุตส่าห์โปรย พาไปไหนเนี่ย
ไว้ว่าเพื่อนเราเป็นไฮโซต้องไปได้
แถวม่านฟ้า อ๋อ อันนี้ก็คืออันนี้เป็น
เป็นวินรถสองแถวจะเป็นสัมปทานรถสองแถวของที่บ้าน
วันนี้ก็มาตรวจงานตามปกติ
แล้วที่เขาว่าตอนเด็กๆอะ นั่งรถสองแถวไปเรียน จริงหรือเปล่า เป็นเรื่องจริงค่ะ เป็นเรื่องจริง

ได้ เธอไม่เคยนั่งเหรอเชอรี่ เธอเคยนั่ง เธอไม่ เคยนั่งเดี๋ยวฉันจะ พาเธอมานั่งนะ เคย นั่งสองแถวนั่ง เออเชอรี่ไม่เคยนั่ง เลยเชอรี่ไม่เคย เชอรี่นั่งวิน เออ แล้วถาม ก่อน
อะไรนะ มานั่งรถสองแถวอย่างนี้ นั่งบ่อยๆ
รถเมย์ก็เคยนั่ง ใช่ รถเมย์ก็เคยนั่งเนาะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนั่งรถสปอร์ตแล้วไง เอา
มีข่าวออกมาเป็นเยอะมากเลย
คิดว่าไงอะคะ คิดว่า

เราไม่สามารถทำให้คนแบบเชื่อเราทุกอย่างได้
แต่ว่าการเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเอง
เออ นี่เด็ดแล้ว

แล้วตกลงเธอเป็นไฮโซจริงไหม
หรือว่าให้ใครชอบให้ใครเรียกว่าเธอเป็นไฮโซ
เพราะว่าเธอชอบ ประโคมเครื่อง เพชรลง บนตัวเยอะๆคำจำกัดความเนี้ย
เธอต้องฟังนะว่าคำจำกัดความเนี้ย

คือไม่ใช่ว่าเอ้ยเราแบบเราเรียกตัวเองว่า
ฉันคือไฮโซนะไม่ใช่นะ

อาจจะเรียกให้เป็นฉายาให้มันจำง่ายขึ้น
แค่นั้น อืม ก็จะไม่ให้เรียกไฮโซได้ยังไงนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าธุรกิจของเธอเนี่ยคือนับนิ้วไม่ถ้วนแล้วนะตอนนี้ มีอะไรบ้างบอกได้

ให้น้องผู้ สื่อข่าวช่วย นับด้วยเอาพูดมาเลย เอาหนูไปด้วย ได้จ้ะ
ก็ธุรกิจใช่ไหมก็วันจริง ๆ ก็มีหลายอย่างที่ทุกคนทราบกันเนาะแต่อัน
เนี้ยธุรกิจรถสองแถวเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นธุรกิจใหม่นะ
ทำมาประมาณเป็นสิบสิบปีแล้วอะ
ตั้งแต่ลูกคุณพ่อดูแน่ ได้
ออกไหมแล้วคือมันไม่ได้เป็นธุรกิจที่แบบแปลกใช่
แต่ว่ามันแค่อาจจะเป็นธุรกิจที่คนอื่นไม่เคยได้ยิน
เนื่องจากว่าธุรกิจรถสองแถวไม่ต้องมีการโปรโมท
โฆษณาว่า สวัสดีค่ะเชิญมาขึ้นรถสองแถวนะคะของม่านฟ้าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ป่ะ

อแต่ว่าธุรกิจเช่นสบู่อาหารเสริมหรือว่าอย่างอื่นเนี่ย
มันต้องใช้การโฆษณาเพื่อให้คนรู้จักสินค้าทำให้คนรู้จัก
แต่สินค้าพวกนั้นไม่รู้จักธุรกิจอื่นเลย อืม

ธุรกิจเยอะนับนิ้วไม่ถ้วนขนาดนี้
ม่านฟ้าถามตรงเลยเราก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะ
ตัวเล็กหุ่นบางขนาดนี้ได้
มีแบ็คที่ไหนพูดมาเลยดีกว่า มีแบ็คมีผู้ใหญ่
ที่ไหน back นี่คือ backdrop อะไรข้างล่างข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ

ม่านฟ้าไม่จำเป็นต้องมีผู้สนับสนุนนะคะ มีแค่ผู้ใหญ่ที่ให้ความเอ็นดูก็พอแล้ว
ไม่ต้องมีผู้สนับสนุนสนับสนุนตัวเองได้
เออคือจริงๆม่านฟ้ามีข่าวแบบในแง่เฉาๆแง่ลบออกมาเยอะมากเลย
กระทบกับภาพลักษณ์ต่อการเป็นนักธุรกิจสาวสวยรวยเสน่ห์ของเรา บ้างไหม เป็นเธอ เธอว่า

เธอโดนด่าทุกวันเนี่ย

กระทบก็เครียดก็แบบเราก็ไม่ได้อยาก
มีข่าวแบบนี้เนาะใครก็ไม่อยากโดนแบบนี้หรอก
แต่ว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเป็นม่านฟ้าทำอะไรก็ผิด

เข้าใจทุกคนแหละก็เหมือนที่เราบอกว่า
กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คน

ขอถามอีกนิดนึงวันก่อนเมื่อ

นิตยสาร เอ้าเขาต้องจ่ายตังค์ฉัน
ฉันถ่ายสิจ๊ะทำไมฉันต้องไป เสียตังค์ลงด้วย เรา อ๋ อ เออหลาย ๆ คน

เงินเพื่อที่จะได้ขึ้นปกไง เพราะว่าสวยเซ็กซี่เนี่ย ไทยรัฐทีวีด้วยนะ
ที่มาถ่าย เออเอาสิ เออ สวยเซ็กซี่อะไรนะใบตองเขาบอกว่าม่านฟ้ามีกระแสอะไรนะ
มีกระแส ว่าคบดาราเพื่อหวังที่จะดังขึ้นมาหรือเปล่า กระแส อะไรคะ
อัพตัวเองขึ้นมา เพื่อหวังที่จะดัง
อันนี้ต้องวนคำถามใหม่นะคะ ว่าดารามาคุยกับเราอะไรยังไง

เธอต้องวน คำถามใหม่ แล้วถึงจะถูกเราไม่ได้ เริ่ม
คือเธอจะบอกว่าเธอเปล่านะเขามาเองใช่ไหม

นี่ฉันชอบมาก ฉันชอบมากชัดเจน
แล้วขอถามหน่อยว่าหน้าเธอเนี่ยทั้งหน้าทั้งร่างทั้งตัวเนี่ยเขาบอกว่า
ทั้งร่างเธอเนี่ยแพงกว่ารถสปอร์ตที่เธอขับอีก
เพราะว่าใช้เงินเยอะมากในการทุบหน้าทุบตัว
จริงอะยังไม่ได้ทุบเลยนะนี่ว่าจะไปทุบอยู่
ถ้าไปทุบเมื่อไหร่เนี่ยจะบอกไทยรัฐทีวีช่องแรกเลย
ตามไปด้วยได้ไหม เออ ให้ตามไปทัวร์ที่เกาหลีเออ เดี๋ยวจะตามไปใช่ ไหม
อยากไปทุบมากยังไม่ได้ทุบหน้านะคะทำแต่ จมูก นะคะยังใช่ไหมคะ
แล้วก็โบท็อกเยอะๆ ฟิลเลอร์ก็ประมาณพันยูน่าจะน้อยไป

น้อง เชอ รี่ เธอน่าจะอยู่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ rate เดียวกับฉัน ที่ สะสม อยู่ใช่ไหมเออ

นี่เธอไม่มีสิทธิ์มากระทบกระทั่งพิธีกรนะคะ คุณแขกรับเชิญคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าม่านฟ้าไปเกาหลีจะให้พาเชอรี่กับใบตองไปด้วย

ไม่ต้อง เอาไป เราไม่ต้อง เราต้องมาดูแลกันด้วยนะได้

แล้วขอถามหน่อยธุรกิจล่าสุดมากลับมาที่เรื่องธุรกิจก่อน ได้ค่ะ
เห็นไปไกลถึงดูบงดูไบ เธอ พาไปไหน ธุรกิจเธอเธอไปได้ยังไง อะไรนะ อืม ด อดูไบใช่ใช่
ใช่ก็เราก็มีแบบว่าเหมือนคนนะที่เขามาสั่งเป็น dealer ใหญ่ของตัวแทนทำสบู่คอคอดี้นั่นเอง
ก็สินค้าฉันขายดีอะ มันก็ต้องมีคนมาติดตรงติดต่อไปต่างประเทศบ้างไม่ได้เหรอ
คะ ติดต่อหัวใจแล้ว

ติดต่อ หัวใจ เอ่อ เออไม่ได้เกี่ยวกับหัวใจเหรอ
พี่เขาน่าจะรุ่น เยอะไปกว่าเราแล้วนะ

งั้นถามถามผู้สื่อข่าวเรา

มาตรงสเปคเลยเดี๋ยวขอถามคำถามต่อไปเลย ค่ะ
สเปคของม่านฟ้า ผู้ชายอะในฝันของเราเป็นยังไงอะไรจ๊ะอืม
ต้องไฮโซไหมต้องเทียบเท่าหรือต้อง มีชื่อเสียงเป็นดารงดาราด้วยหรือเปล่า ไม่
ไม่ผู้ชายในฝันของเราเราชอบขาวสูงหล่อตี
น่ารักขี้เล่นเป็นกันเอง

ที่พูดมาเนี่ยมีเขากับคนที่เป็นข่าวทั้งนั้นเลยอะ หวาย
ขาวสูงหล่อตีเงินในบัญชีนี้ต้องมีเท่าไหร่หรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงไม่ต้องมีก็ได้

สวยแต่น้อยกว่านัดนิดนึงค่ะ

ทำไมเงียบทำไมเงียบ อะมัด
ค่ะสุดท้าย สุดท้ายขอถามหน่อย
เขาบอกว่าเวลาม่าน ฟ้าจะไปไหนมาไหนจะต้อง มีบอดี้การ์ดล้อมหน้าล้อมหลังใช่ อืม
เพราะว่าขนเครื่องเพชรมายกตู้จริงหรือเปล่า
เครื่องเพชรไม่ต้องไม่ต้องยกตู้เพื่อน แต่ว่าปกติเนี่ยที่เอาบริการไป
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าเราเป็นผู้หญิง
แล้วก็หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้อยู่
ก็คงก็คงกลัวว่าผู้ชมผู้ชายจะฉุดบ้าง
ความปลอดภัยให้เฉยๆ ไม่มีอะไร ไม่เกี่ยวกับเครื่องเพชร อะ ก็ เคลียร์นะจ๊ะ เธอข้องใจ อะไรกับฉันอีกมะเชอรี่ กับ ใบตองฮะ ค่ะดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะคะไฮโซ ม่าน ฟ้า นะ คะ ได้ ค่ะ เพื่อน ค่ะ บ๊ายบายนะคะก็ขอให้ธุรกิจร่ำรวย
ยิ่งขึ้นไปนะคะ มีอะไรก็ ส่งมา ใช้ได้ ค่ะอะ ไว้คุยกันใหม่นะนี่หมด ได้ค่ะ อย่าลืมมารีวิวสบู่ให้ ด้วยนะคะ
หลายคนตั้งฉายาให้เธอเองนะแล้วก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตา
ทำงานขนาดนี้เสียส่งที่ไหนไม่มีใครเลี้ยงเธอทั้งนั้นค่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐในช่วงสดจริงถึงตัวของเรา

แขกรับเชิญสุดแซ่บของเราจะเป็นใครอดใจรอนะคะ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป